คุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าล่าสุดวันนี้นะคะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคหมอเบิร์ตนะคะเป็นผู้แถลงนะคะ
บอกว่าวันนี้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายค่ะ
เป็นการตรวจพบจากระบบเฝ้าระวังและบริการ หนึ่งร้อยสิบแปด ราย
ตรวจเชิงรุกเจ็ดสิบสามรายเดินทางมาจากต่างประเทศเจ็ดราย
และเข้าสถานกักตัวของรัฐหกราย
ผู้ป่วยยืนยันสะสมณเวลานี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รายแล้วนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
ตรวจคัดกรองเชิงรุก สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด ราย
หายป่วยแล้วหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบเจ็ดราย
และวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ
เป็นผู้หญิงจากจังหวัดสมุทรสาครรวมเสียชีวิตสะสมเจ็ดสิบสามราย
ผู้ป่วยที่เสียชีวิตรายล่าสุดรายที่เจ็ดสิบสามเนี่ยค่ะ
เป็นหญิงไทยอายุเจ็ดสิบสามปี
มีโรคประจำตัวคือเป็นความดันโลหิตสูงสมองเสื่อมลมชัก
ภูมิลำเนาอยู่สมุทรสาครนะคะ
มีอาการไอมีเสมหะอ่อนเพลีย
ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเนื่องจากมีประวัติสัมผัสผู้ป่วย

เอ็กซาเรย์ปอดพบว่าอักเสบรุนแรง
ก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอะค่ะส่งตัวไปโรงพยาบาลตากศิลป์
ระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบมกราคมมีแนวโน้มอาการดีขึ้น
เอาท่อช่วยหายใจออกได้แต่ยังมีเสมหะเหนียวข้นเสมหะเยอะนะคะ
ไม่มีแรงขับเสมหะต้องใช้เครื่องดูดเป็นระยะระยะ
มกราคมผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวเลยค่ะหัวใจหยุดเต้นไปเลย
พยายามจะกู้ชีพครึ่งชั่วโมงได้นะคะ
แต่ผู้ป่วยไม่ตอบสนองการรักษาสุดท้ายเสียชีวิตตีหนึ่งสามสิบสามวันนี้ค่ะ
วันนี้กรมควบคุมโรคได้แถลงสรุปกรณีของการติดโควิด สิบเก้า กลุ่มก้อนของดีเจดัง
นะฮะที่เป็นห่วงกันว่าจะเป็นการลักษณะติดแบบแพร่กระจายหรือเปล่านะครับ
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคแถลงนะครับโดยบอกว่า
ไทม์ไลน์ของดีเจมะตูมและกลุ่มก้อนเดียวกันที่ติดโควิด สิบเก้า
จากการสอบสวนโรคกรณีดีเจมะตูมนะครับที่เปิดเผยข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว
ก็เลยทำให้สามารถตามผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่างนะครับ
แล้วก็เอามาตรวจแล้วก็มากักตัวนะครับ
จากการสอบสวนโรคพบว่า
เริ่มต้นมาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับ
มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า อายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนติดเชื้อคนแรก
ผู้ป่วยไม่มีอาการแล้วเข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิง
แบบไม่มีการเว้นระยะห่างไม่สวมหน้ากากอนามัย
มีผู้ติดเชื้อในสถานบันเทิงแห่งนั้นเป็นจำนวนมากที่เชียงใหม่
ซึ่งมีผู้มาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากอีกก็เลยเกิดการแพร่กระจายเชื้อ
ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงนี้เช่นกันอันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านแถลงนะฮะ
เมื่อพบว่ามีผู้ติดเชื้อก็จะแจ้งเตือนไปถึงผู้ที่อยู่ในโรงแรมเวลานั้นให้สังเกตอาการตนเอง
หากพบอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์หรือถามสายด่วนหนึ่งสี่
เท่ากับว่ารวมทั้งหมดนะฮะในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นสามกลุ่มแต่เชื่อมโยงกันด้วยงานเลี้ยง
มีผู้ติดเชื้อจากเหตุการณ์ทั้งหมดสามกลุ่มนี้สิบเก้าคน
จะมีผู้ชายท่านหนึ่งนะครับไปเที่ยวสถานบันเทิงที่จังหวัดเชียงใหม่
จะเป็นคนที่สีแดงอยู่ทางซ้ายตรงกลางนะครับนะครับ จากนั้นเราก็ทราบว่าสถานบันเทิงแห่งนั้น
ตอนจัดงานไม่ได้มีเว้นระยะห่างนะครับ จัดงานกันไม่ได้มีการใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อที่สถานบันเทิงนั้นเป็นจำนวนมาก ท่านนี้ไม่มีอาการ

จะเป็น สาม กลุ่ม แต่เชื่อมโยงกันด้วยงานเลี้ยงนะครับหรืองานปาร์ตี้
กันอันนี้ติดได้ ดังนั้นอย่างที่บอกค่ะถ้าไม่มีความจำเป็นนะคะ
ก็อยู่ภายในสถานที่ของเราน่าจะดีกว่าถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าไปพบใคร
ให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ก่อน ใช่ใช่เพื่อความปลอดภัยจริงนะคะ